โดยงานภาครัฐทั่วประเทศก็ได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เพื่อถวายความจงรักภักดีกันอย่างพร้อมเพียงครับ
นายบัญเจิดภูสมศรีรองประหลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
หน้าพระบรมชายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พันศา สิบสอง สิงหามหาราชินี
จากนั้นก็ได้ร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน
เส้นทางรอบเมืองเชียงรายระยะทาง สิบ กิโลเมตร
เพื่อแสดงความจงรักภักดี
ขณะที่จังหวัดอุทัยธานีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี
เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณร สามร้อยเก้าสิบเก้า รูป
เฉลิมพระเกียรติที่วัดมณีสถิตกปิตถาราม พระอารามหลวงหรือวัดทุ่งแก้ว
เพื่อสร้างจิตสาธารณะให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมบรรพชา
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับหน่วยงานเอกชนจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ
โครงการรักลำน้ำมูลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โดยร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงลำน้ำมูลและปลูกต้นไม้กว่า สองพัน ต้น
ในพื้นที่สาธารณะเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ราชการจังหวัดและเหล่ากาชาดจังหวัด
ก็ได้ให้กำลังใจกับผู้ต้องขังเรือนจำกลางจังหวัดจันทบุรี
โดยมอบสิ่งของให้ผู้ต้องขังชาย สองพัน คน
และชุดเด็กอ่อนให้ผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งคัน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
และที่จังหวัดยาลาโรงเรียนสอนตัดผมแห่งหนึ่ง
อำเภอเวียงสาจังหวัดสุราธานี
นำช่างตัดผมกว่า สิบ คนไปให้บริการตัดผมฟรี
กับเด็กนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ในพระราชูปธรรม
เพื่อร่วมกันทำความดีถวายแม่ของแผ่นดิน

โดยมีเด็กนักเรียนมาใช้บริการตัดผมฟรีกว่า ร้อย คน
สร้างรอยยิ้มและก็ความสุขให้กับเด็กเป็นอย่างมากครับ